ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โอ้โหเจ้าของบ้านเขากำลังล้างจาน
ร้องเพลงอย่างสบายจิตสบายใจ

นั่งเขียนจดหมายจะรีบส่งไปโรงงานทอผ้า
แต่ไปเจอกับเหตุการณ์ที่ต้องส่งไปถึงฉันธนา

เอ้าเนี่ยงงใช่ไหม

สองสาวงงไม่พอทีมงานงงผมด้วย

จริง ก็ตกใจแล้วก็ร้องเพลงเสียงสูงชันธนา
เพราะว่าไปเจอกับงูเหลือมมันมา

ก็เลยมีอาการแบบนี้ครับ
คือกำลังล้างจานล้างเสร็จแล้ว
เทน้ำทิ้งไปที่บ่อน้ำข้างบ้าน
เจอเนี่ย ลอย้ โอ้โหลอยเป็นลูกชิ้นเลย โอ ย

ลูกชิ้นก็ไม่น่าลอยขนาดนี้เลย
นั่นน่ะสิอยู่แถวไหนอะ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดซอยธรรมสุธีหก
หมู่หกตำบลบางเดืออำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

มาจัดการกับเจ้างูเหลือมตัวนี้
คุณพี่ระวีพัฒน์งามขำเจ้าของบ้านบอกว่า
ก็เจองูเหลือมตัวนี้ตอนล้างจานนั่นแหละ
กำลังร้องเพลงล้างจานเพลิน
สุดท้ายตอนเทน้ำทิ้งเหลือไปเจองูเหลือม
อยู่ในน้ำตกใจสิครับลอยแบบนี้มา
เอ้าก็เลยรีบโทรไปบอกให้พี่กู้ภัยมาช่วยจัดการที
แต่มันมีความแปลก
พอพี่กู้ภัยมาเฮ้ยจับง่ายมากเลยนะ

เออน่าเสียใจเอางูเหลือม

อะก็ดูนะมันก็ยาวอยู่เหมือนกันแหละ
คือเขาคาดว่ามันอาจจะโดนไฟช็อตตายก็ได้นะ

จริงมันน่าจะลอยเพราะว่ามันตายแหละ
เออก็สุดท้ายก็เอาล่ะเดี๋ยวก็เอาไปทำการฝังกบดินต่อไปนะ
คือต่อให้มันมีชีวิตหรือมันตายแล้ว
โทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาจัดการนะครับ

ทุกชีวิตก็มีคุณค่าเหมือนกันนะคุณผู้ชม